ส่วนเหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุเกิดที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่นนทบุรีค่ะ
มีลูกบ้านเป็นผู้หญิงมีพฤติกรรมแปลกมาก

จนมันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนร่วมคอนโดนะคะ
นิติบุคคลของคอนโดก็เลยต้องโพสต์คลิปนี้
เพื่อเตือนภัยคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดเดียวกันค่ะ

แถวติวานนท์นนทบุรีนะคะ
ก็เป็นลูกบ้านอยู่ในคอนโดแห่งนี้นั่นแหละ

เพจของคอนโดเอาคลิปนี้มาโพสต์

ทั้งคลิปและข้อความ ข้อความระบุเอาไว้ว่ามีคนมาบอกเรื่องพฤติกรรมแปลกๆเช่น
มีคนเทน้ำลงรถที่จอดอยู่ มีคนเอากระดาษเขียนข้อความด่าทอต่างๆนานาไปวางเอาไว้หน้ารถ
มีคนถีบผนังห้องหลายหลายเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์แปลก
แล้วพอทางคอนโดเขาประมวลดูแล้วเนี่ยสันนิษฐานว่าเหตุการณ์แปลกๆทั้งหมดนี้น่าจะเกิดจากคนคนเดียวกันค่ะ
เราเลยส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
ไปคุยกับนายนรงวงเกษมอายุ ห้าสิบหก ปีเป็นประธานกรรมการนิติบุคคลอาคารชุด
ก็เล่าให้ฟังว่าก็เหตุการณ์ในภาพจากกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นกลางเดือนเมษายน
ลูกบ้านผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรมแปลกจริงแปลกหลายอย่างมาก
ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายเอาเท้าถีบผนังคอนโด
ลูกบ้านคนอื่นเขากลัวเขากังวลว่าจะไม่ปลอดภัย
เนี่ยนะคะแต่ละอย่างแบบพฤติกรรมแปลกอะค่ะ
พอตรวจสอบดูก็ได้ข้อมูลมาว่าลูกบ้านผู้หญิงคนนี้อยู่คนเดียวด้วย
แล้วไม่รู้เลยว่าอะไรคือสิ่งเราที่ทำให้เธอมีอาการคลุ้มคลั่ง
และมีพฤติกรรมแปลก
ทางนิติคอนโดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะหารือกัน
หาแนวทางช่วยเหลือทุกคนจะได้อยู่ร่วมกันได้
อย่างมีความสุขในคอนโดแห่งนี้
วันนี้เราต้องไปดูว่าพฤติกรรมตรงนั้นมันเกิดจากอะไร
เกิดจากความทุกข์หรือจากการระบาย
หรือนี่คือพฤติกรรมปกติของเขานะครับ

พอเข้าใจเขาเสร็จเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเราต้องดูว่าหน้าที่เราทำแค่ไหน
ถ้ามันเป็นเรื่องที่คุณหมอต้องมาดู
เราใกล้โรงพยาบาลศรีธัญญาอยู่แล้วสะดวก
เจ้าหน้าที่หรือเพื่อนบ้านในนี้หลายท่านก็ก็พร้อมจะให้การช่วยเหลือ
แต่ไม่ใช่ว่ามีปัญหาไม่เข้าใจเขา
แล้วพยายามจะกำจัดเขาออกไปอันนั้นไม่ใช่วิถีที่เราอยู่ร่วมกัน

ไอ้ที่เขาถีบแล้วเป็นรอยก็ไปทาสีซะนะครับ
ถ้าค่าใช้จ่ายมันยังดูแลกันได้ก็ช่วยไป
ถ้าถ้าเกิดเขาไปทำแล้วมันเกิดความเสียหายแล้วเราต้องแก้ไขเป็นจำนวนมาก
เราต้องการให้หลาบจำก็อาจจะต้องชาร์จเงินกลับไปที่ที่ตัวต้นเหตุ
ทางนิติคอนโดบอกว่าคือไม่ใช่อยู่ดีจะไปไล่เขาออก
คือต้องดูก่อนว่าเขาเป็นอะไรเขาป่วยหรือเปล่า
เขาอยู่กับใครมีใครดูแลไหม
อะไรเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เขาคลุ้มคลั่งแบบนี้เนี่ยร่องรอยที่ถีบเห็นไหมคะ
ค่ะผนังหน้าห้องทั้งสองฝั่งก็มีรอยเท้านะคะนี่ อยู่ตรงนี้รอยเท้าบางๆนะคะรอยบางๆไม่ได้ไม่ได้ชัดอะไรมาก เจ้าของห้องฝั่งตรงกันข้ามค่ะนายซาลิมตอนนี้ทำงานอยู่ต่างจังหวัดนักข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามตัวคุณซาลิมก็ให้ข้อมูลว่า
คือจริงแล้วผู้หญิงคนนี้แต่ก่อนก็ปกติมากไม่ได้คลุ้มคลั่งอะไรเลย

ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอมีพฤติกรรมแปลกประหลาดขึ้นมา
แล้วหลังเนี่ยเป็นบ่อยโดยเฉพาะช่วงวันหยุดค่ะ
จะเป็นถี่มากในช่วงวันหยุด
วันไหนบังเอิญเดินเจอกันตรงทางเดิน

แต่พอเข้าห้องมีเสียงละเสียงถีบผนัง
ตอนนี้ห้องตรงกันข้ามบอกว่าไม่รู้จะยังไงมันก็เริ่มชิน
ตัวคุณซาลิมบอกว่าก็ไม่ได้กลัวนะแต่เป็นห่วงแฟน
กลัวว่าเรื่องมันจะบานปลายเนอะมันอาจจะรุนแรงกว่านี้กลัวจะโดน
ไม่รู้ตัวจะโดนคุกคามอะไรแบบนี้
กลัวที่แบบเขาจะมาลุกลานเดินสวนกันเขาก็หลบเข้าห้องหรือหลบทางให้เราไปก่อน
แต่เขาก็ไม่เคยทำให้ใครบาดเจ็บใช่ไหม
ไม่ไม่ทราบแต่ว่าผมมาอยู่ใกล้ที่สุด
จะเห็นว่าพฤติกรรมก็จะเป็นอย่างนี้ถีบไปถีบมา

คือตัวผู้หญิงที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เธอก็ยังอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ
นิติบุคคลกำลังพยายามหาข้อมูล
เพื่อหาทางออกและแก้ปัญหาร่วมกัน
คือไม่มีใครรู้จริงว่าผู้หญิงคนนี้
มีความเป็นมาอย่างไรเพราะเธอเป็นคนเงียบ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยพูดคุยไม่เคยสูงสิงอะไรกับใครด้วย
ก็หวังว่าจะหาทางออกร่วมกันได้นะคะ